คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวในโลกออนไลน์กันหน่อยนะครับ
เพจหนึ่งชื่อว่าเฮ้ยนี่มันสนามบินไทยแลนด์
มีการโพสต์ภาพภาพหนึ่งคุณผู้ชมค่ะช่วยดูกันหน่อย
แล้วทางเพจเนี่ยก็ตั้งคำถามว่านี่มันสะพานลอย
หรือสะพานลอยสำหรับให้ผีสิงใช้คะ

คุณว่าคุณรู้ไหมว่ามันเป็นจริงแล้วเนี่ยจุดนี้มันเป็นด่านแรกของต่างชาติที่ต้องมาเจอค่ะ

คือสะพานลอยมันเชื่อมระหว่างสนามบินดอนเมืองกับสถานีรถไฟดอนเมือง
คุณคะทั้งชำรุดทั้งสุดโทรมทั้งสภาพเป็นแบบนี้
แล้วไฟส่องสว่างก็น้อยสลัวมาก
ชาวเน็ตเขาบอกว่าเดี๋ยวนะนี่สะพานลอยหรือบ้านผีสิง

ที่สำคัญฝั่งตรงข้ามมันคือโรงแรมเนี่ยตามป้ายที่เขาบอกเนี่ย
ค่ะ ทีนี้ชาวเน็ตพอหลังจากที่เห็นภาพนี้ค่อนข้างที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันนะ
ตำหนิติเตียนนะคะว่าเอ๊ะนี่คุณค่ะคือสนามบินเนี่ยมันเป็นด่านแรกของของต่างชาติเลยนะ
เขาจะมาเห็นบ้านเรามันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตานะ
แล้วสะพานลอยหรือว่าสกายวอล์กที่เชื่อมระหว่างสองจุดเนี่ย
ต่างชาติเขาก็ใช้กันเยอะทีนี้ทีมข่าวไปตรวจสอบเรื่องนี้
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปพบว่าสะพานลอยแห่งนี้นับอายุแล้วก็กว่าสามสิบปี
ขาดการบำรุงซ่อมแซมรักษามาโดยตลอด แล้วมันไม่แน่ชัดนะคะว่าเอ๊ะ
หน่วยงานใดเป็นที่เป็นหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ
พอไปสอบถามที่สำนักงานเขตดอนเมืองได้รับคำตอบว่า
ตัวสะพานลอยมีการรถไฟเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง
ทางเขตดอนเมืองรับผิดชอบด้านความปลอดภัย
ด้านความปลอดภัยนี้รวมถึงไฟฟ้าส่องสว่างด้วยไหม นั่นสิฮะ
ขณะที่การท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองแจ้งบอกว่า
บางช่วงของสะพานอยู่ในการดูแลของการท่า
แล้วก็มีแผนที่จะปรับปรุงอยู่แล้วถามว่าเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ที่จะปรับปรุงและจะนัดหารือกับฝ่ายต่าง
เกี่ยวข้องกับสะพานลอยแห่งนี้เพื่อปรับปรุงต่อไป
คุณคะอย่าให้เกิดเหตุการณ์วัวหายล้อมข้อก่อนนะคะ
เดี๋ยวมันจะแก้ไม่ทันนะ ดอนเมืองนี่เจอเยอะนะ
ทางเลื่อนดูดรองเท้าเข้าไปอันนี้สะพานลอยใช่ไหม
อย่างกับสะพานผีสิงเอาก็ปรับปรุงกันไปนะฮะ ค่ะ